แล้วก็มีข้อความหนึ่งคุณผู้ชมถามมาบอกว่าที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย

ก็ใครอยู่พื้นที่อำเภออะไรก็สามารถไปร่วมพิธีถวายดอกไม้จันทร์กันได้

ส่วนจังหวัดอื่นใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม

ส่วนท่านใดที่อยู่จังหวัดระนองค่ะ

ในช่วงนี้เรามีรายละเอียดสถานที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์มาให้มาให้มาให้ชมกันค่ะ
ขอเชิญชาวจังหวัดระนองร่วมถวายดอกไม้จัน
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง ห้า จุด

สนามกีฬากลางจังหวัดระนอง อำเภอเมือง

บริเวณสนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลน้ำจืด
อำเภอกระบุรี หอประชุมที่ว่าการอำเภอละอุ่น
และวัดสถิตธรรมารามอำเภอสุขสำราญ
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดระยองจำนวน แปด จุด ได้แก่ วัดป่าประดู่
วัดสารนาธรรมราม วัดละหารไร่
วัดสิทธิสามัคคี วัดบ้านฉาง วัดชุมแสง
วัดน้ำใส และวัดมาบคา โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดราชบุรีจำนวน สิบ จุด ได้แก่ วัดมหาธาตุวรวิหาร
วัดบ้านโป่ง วัดเขาช่องพราน วัดโชติทายการาม
วัดกลางวังเย็น วัดปากท่อ วัดวาปีสุทธาวาส
วัดบ้านบ่อ วัดป่าพระธาตุเขาน้อย และวัดแจ้งเจริญ
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา